เรื่องที่เชียงใหม่เรื่องนี้ต้องพูดแบบนี้ถ้าเป็นภาษาคนเหนือนะ

แปลด้วยแปลด้วย แปลว่า ขอขอ คำบรรยายใต้ภาพครับ
แกมาแบบนี้เนี่ยฉันหลบไม่ได้ เออหลบไม่ได้ยังไงฮะ เออ ก็นี่ไงเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ
ปกติเห็นไฟเหลืองจะต้องเตรียมเหยียบเบรก
แต่กระบะคันนี้เห็นไฟเหลืองแล้วเหยียบคันเร่ง
ผลของการเร่งเหยียบคันเร่งคืออะไร

นี่ดูนะกระบะเหลืองมานะมีหลังคา
โอ้โหเนี่ยมากวาดไปหมดเลย
แล้วคุณเห็นไหมคือมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่
ทุกคนมองเห็นแล้วนะว่าเฮ้ยทำไมกระบะเหลืองมีหลังคา

ยังไงมันถลายมาแบบนี้หลบก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้
นี่แหละภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองต้นเปล่าที่สรรกำแพงเชียงใหม่เนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงสี่แยกบ่อสร้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วกระบะอีซูซูคันนี้นะทะเบียนผอพึ่งฉอชิงห้าหนึ่งสี่ห้าเชียงใหม่เนี่ย
เขาฝ่ามาพอดีคือจะใช้คำว่าฝ่าไม่ได้นะ
คือจริงเป็นไฟเหลืองไฟเหลืองเนี่ยรถทุกคันก็ต้องเตรียมที่จะเหยียบเบรกเพื่อจอด

เร่งเครื่องมาแบบนี้ค่ะมากวาดชนมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกชนนะห้าคัน
มีคนเจ็บห้าคนแล้วก็หนึ่งในนั้นบาดเจ็บสาหัสด้วยเป็นผู้ชาย
ทีนี้ค่ะกู้ภัยก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แล้วคนขับกระบะก็คือนายเกรียงไกรกันทยศตำรวจก็ต้องควบคุมตัวเนี่ยไปสอบที่สภ.สันกำแพง
ต้องเจรจาชดใช้เรื่องเกี่ยวกับค่าเสียหายนะคุณ
ตกลงตอนมาเขาจะเลี้ยวขวาหรือเขาจะตรงไป
นั่นน่ะสิแต่ว่ามันเป็นแบบโค้งเดาว่าน่าจะเลี้ยวขวาไหม
ขวา คือเขา เหยียบส่งมาเลยเขาให้เตรียมหยุดพี่เขาเหยียบส่งมาเลย และอีกอย่างถ้าเหยียบ
พอหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วแล้วก็อุ้ยมันหวาดเสียวเหลือเกิน
แล้วช่วงสี่แยกบ่อสร้างตรงนี้
เจ้าหน้าที่เขาบอกนะว่ารถมันจะหนาแน่นรถจะคับข้างชั่วโมงเร่งด่วนเช้าเย็น
เกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากความประมาท
แรกก็นั่งสังเกตอยู่เอ๊ะถนนลื่นหรือเปล่า

พยายามดูแต่ว่าสีมันก็มันก็ดูไม่ได้ออก อืม เออ โอ้
ต้องระวังกันนะขับรถอย่าประมาทนะฮะ